สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของบิลลี่ มาเป็นข่าวอีกทีหนึ่ง
แล้ววันนี้ต้องตอบคำถามแฟนๆรายการหน่อย มีหลายคนถามเข้ามาว่า
ในฐานะที่ผมเกาะติดติดตามเรื่องนี้ ทำไมเมื่อเขาย้ายพันตำรวจโท
กรวัด รองอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษที่เป็นคนควบคุมคดีนี้
พ้นไปจากตำแหน่ง จึงไม่แสดงท่าทีอะไรเลย
ตอบว่า ไม่แสดงท่าทีเพราะ ผมเชื่อคำชี้แจงของรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรม ว่าเป็นการโยกย้ายเลื่อนระดับ
ไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นในวันหน้าด้วย คนเราเมื่อ
คนทั่วไปเมื่อได้ยินว่าย้ายไปเป็นผู้ตรวจ ก็จะคิดอยู่สองสามคำ
ถูกเด้ง ถูกแขวน ย้ายไปตบยุง หรือเจอต่อเข้าไปแล้ว
แต่ว่าอยากจะบอกว่าในสารบบราชการเนี่ย คนที่จะเป็นรอง
คนที่เป็นรองอธิบดีอยู่ ถ้าจะขยับขึ้นเป็นอธิบดีเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาไม่ได้เอาจากรองอธิบดีไปเป็นอธิบดี
แต่เขาจะให้รองอธิบดีคนนั้นเนี่ย โยกไปเป็นผู้ตรวจราชการของกรม
เสียก่อน เพราะตำแหน่งรองอธิบดีเนี่ยอธิบดีเนี่ยสี่เก้า
ผู้ตรวจสี่สิบ อธิบดี ก็สี่สิบ
ฉะนั้นพอตำแหน่งอธิบดีว่างลง เขาก็จะโยกเอาจากผู้ตรวจ
สี่สิบด้วยกันนี่แหละมาเป็นอธิบดี
ไม่ค่อยมีหรอกครับที่จากรองอธิบดีขึ้นไปเป็นอธิบดี
ฉะนั้นลายของพันตำรวจโทกรวัตรก็คือ โยกไปกินตำแหน่งสี่สิบ
ในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกรมเสียก่อน แล้ววันใดวันหนึ่ง
อธิบดีว่างก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นอธิบดี
ง่ายกว่าที่จะขยับจากรองอธิบดีเป็นอธิบดี
นี่เป็นการเลื่อนไหลของระบบราชการปกติครับ
ฉะนั้นผมก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเจอต่อ
ไม่ใช่เรื่องย้ายไปเก็บ ไม่ใช่เรื่องย้ายไปแขวน
ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับเพราะว่าคดีของบิลลี่เนี่ย
เป็นคดีที่นอกจากคนไทย
จำได้ไหมครับที่เราเสนอ อุทยานแก่งกระจาน
ให้เป็นมรดกโลก คุณสมบัติของแก่งกระจานเนี่ย
มีความพร้อม ที่จะประกาศเป็นมรดกโลกได้

ตามมาก็คือว่า คณะกรรมการหรือคนที่เกี่ยวข้อง
เขาไปติดใจติดขัดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ในเรื่องอะไรต่ออะไรหลายอย่างที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
เขาไม่บอกตรงหรอกครับว่าให้ไปเคลียร์เรื่อง
คดีนายบิลลี่ถูกอุ้มหาย แต่ว่าเป็นที่เข้าใจได้ว่า เขาขาใจเรื่องนี้
ฉะนั้นมันเรื่องมันใหญ่ไปถึงระดับนี้ ใครก็มาล้มคดีนี้ไม่ได้
รองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร ก็ตอบคำถามเรื่องนี้กับนักข่าวว่า
ไม่ใช่เป็นการย้ายไปแขวน ย้ายไปสู่ที่ดีขึ้น
ไม่มีใครมาวิ่งเต้นล้มคดีนี้ได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็ยืนยันว่า คดีนี้ต้องเดินหน้าต่อ ไม่มีใครมาล้มคดีได้
รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม คุณวรวุฒิศิลปะอาชา
ก็ให้คำยืนยันอีกคนหนึ่งในฐานะที่เกี่ยวข้อง กำกับดูแลเรื่องอุทยานแห่งชาติ
ฉะนั้นหนึ่งรองนายกสองรัฐมนตรีสองคน ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็น่าจะเบาใจได้
คดีนี้นะเกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนที่จะคสช.ยึดอำนาจด้วยซ้ำไป

สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนป่า
นี้จะหกปีแล้วครับ จะหกปีแล้วถือว่านานพอสมควร
ฉะนั้น กรมสอบสวนคดีพิเศษ จะเอาใครมารับผิดชอบคดีนี้
แทนท่านรองอธิบดีก็ว่ากันไปเถอะนะ
แต่ควรจะต้องเร่งมือเพื่อจะส่งฟ้อง ให้ได้โดยเร็ว
ผ่านมาแล้วหกปีนะครับ หลักฐานต่างๆก็เห็นว่าได้รวบรวมไว้แล้ว
แล้วเมื่อไหร่ จะทำคดีเสร็จเพื่อจะรวบรวมแล้วก็ส่งฟ้องผู้ต้องหา
ความยุติธรรมนั่น ถ้ามาช้าเขาบอกว่าไม่เป็นธรรม ไม่ยุติธรรม
สังคมไทยยุคใหม่โลกยุคใหม่ เขาต้องการ ความยุติธรรมที่มาเร็ว
มาตรงเวลาไม่ช้าจนเกินไป ก็เป็นหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ที่จะต้องเร่งดำเนินการ ว่าเมื่อไหร่จะส่งฟ้อง
มันจะลึกลับซับซ้อนแค่ไหนแต่ว่าถ้าเร่งมือกันจริงๆแล้วเนี่ย
มันจะได้ผลว่าส่งฟ้องกันเมื่อไหร่
ถ้าจะยกตัวอย่างเทียบเคียง เมื่อสองวันที่แล้วผมขีดเส้นใต้ไปเรื่อง
พลเอกคนหนึ่งที่ ตกเป็นคดีช่อกงผู้ต้องหา
เป็นคดี ช่อกงประชาชน เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
แล้วก็อ้างตัวเป็นสนชด้วย คดีนั้นเนี่ย
ปรากฏว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเดือนมีนาคมหกสองนะครับ นี่เดือนอะไรล่ะครับ
ผ่านไปไม่กี่เดือนเองครับ ตำรวจสามารถรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ทำสำนวน ส่งฟ้องได้แล้ว
ส่งไปที่ศาล ศาลไม่ให้ประกันตัวก็นอนอยู่ในคุก
นี่เห็นไหมครับ คดีนั้นก็มีผู้เสียหายเยอะนะครับ
มีผู้เสียหายเป็นสิบ แต่ว่าเขาก็เร่งรัดคดี
จนกระทั่ง ส่งฟ้องได้ในระยะเวลาไม่กี่เดือน
ก็แสดงว่าพนักงานสอบสวน ทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ทำงานกันอย่างตั้งใจจริงและเร็ว จึงส่องฟ้องได้
ทีนี้พอมาเทียบเคียงกับคดีของบิลลี่ คนก็สงสัยสิครับ
นี่มันผ่านไปจะหกปีอยู่แล้ว
มันก็ไม่น่าจะมีอะไรลึกลับซับซ้อนที่ทำให้คดีเนิ่นนานไป

เขาจะได้รู้ว่าเราไม่ได้ปล่อยประละเลย
ใช่ครับ เรื่องของความรอบครอบ มีส่วนสำคัญ
แต่รอบครอบไม่ได้แปลว่าต้องช้า
รอบครอบกับความรวดเร็วมันไปกันได้ครับ

ฉะนั้นวันนี้ก็ฝากเรื่องนี้มาถึง
กรมสอบสวนคดีพิเศษว่า
ประชาชนเข้าใจเรื่องการโยกย้าย
แต่งตั้งพันตำรวจโทกรวัตรปานประภากรออกไป

แต่ว่าสิ่งที่จะต้องตามมาคือ
ใครก็ตามแต่ที่มาควบคุมคดีนี้

ภายในเมื่อไหร่ ถึงจะส่งฟ้องได้
คนก็อยากรู้ว่า ผู้ต้องหาคนสำคัญสำคัญที่บอกว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
เป็นใครที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้
ความยุติธรรมที่มาช้าเขาเรียกว่าไม่ยุติธรรม
ฉะนั้นก็ฝากถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษมาถึงเรื่องนี้ด้วยครับ

จริงมันก็มีความคืบหน้าออกมาเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าเป็นความคืบหน้าที่หลายคนก็เป็นห่วงว่ามันจะชะงักหรือเปล่า
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ